มาดูเหตุการณ์นี้ก่อนอุบัติเหตุ
คุณผู้ชมยังโชคดีตรงที่ว่าคนเลี้ยงวัวอยู่แถวนั้นนะ

คุณผู้ชมฮะนี่ฮะที่เกิดเหตุบริเวณสามแยกตัดใหม่
ผักขะแหลมหนองเอี่ยนที่ถนนสายสุวรรณสอนตำบลผักขะ

ทีนี้ตอนตำรวจมาถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึง
ดับเพลิงมาถึงนะฮะก็ต้องฉีดน้ำสกัดเพลิง
ทะเบียน เก้า กไก่ททเก้าห้าแปด กรุงเทพนะครับ
หลังพุ่งชนกับรถเก๋งยาลิสสีดำ
ทะเบียนกไก่ททแปดสองสามสองฉะเชิงเศร้า
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสี่คนเป็นชายหนึ่งเป็นหญิงสาม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลฮะ
ทีนี้ได้พูดคุยกับชาวบ้านที่เลี้ยงวัว
อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนี้นะครับเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าโอ้เก๋งเขียวเก๋งดำชนกันอย่างแรงเลยนะฮะ
ตอนนั้นนะคุณไปฟาดขอบทางเกิดไฟลุกอย่างรวดเร็ว
ทีนี้พวกฉันก็ตกใจนะตกใจทั้งคนตกใจทั้งวัวเลย
แต่ฉันก็ต้องรีบวิ่งเข้าไปช่วยฮะ
ก่อนที่ไฟมันจะลุกท่วมรถนะฮะ
ตอนนี้ต้องมีการตรวจสอบกันอีกทีนะฮะ
ถึงสาเหตุที่แท้จริงต่อไปคุณดูสิเหลือแต่ซากเลยนะฮะ